ตำรวจเนี่ยไปติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาคดียาเสพติดคนสำคัญในพื้นที่ร่อนพิบูลนะฮะ ค่ะ
ผู้ต้องหาคนนี้มีหมายจับติดตัวนะครับ
ทีนี้พอไปจับกลุ่มเนี่ยถึงขั้นวิสามันนะฮะคือ
ยิงเขาจนเสียชีวิตญาติของผู้ต้องหาบอกว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ยมันเป็นธรรมหรือเปล่า
เพราะว่าตัวผู้ต้องหาเองเนี่ยมีแค่มีดพระเล่มเล็กติดมือ
แล้วบอกว่าก็วิ่งหนีนะไม่ได้จะสู้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ใช่นะแต่ตำรวจบอกว่าเขาก็มีอีกมุมหนึ่งนะอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังทั้งสองฝ่ายนะฮะแต่ว่าท่านไปดูภาพเหตุการณ์คลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านหลังเนี้ย
สิบห้านัด ญาติของบังบัสคนนี้นะฮะ ค่ะ
ที่เป็นผู้ต้องหาแล้วก็ถูกวิสามันเนี่ยบอกว่าเนี่ย
ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าบ้านเนี่ยก็เห็นว่าบังบัสเนี่ย
ก็มีมีดพระนะติดมืออยู่เล่มเดียวแล้วตำรวจมากันตั้งหลายคนหลายคัน
มาถึงก็เนี่ยยกมือแล้วแล้วก็วิ่งหนีแล้ว ทำไมต้องไล่ยิงขนาดนี้ ใช่
ค่ะ สุดท้ายก็คือถูกวิสามัญนะฮะก็คือถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดนะฮะ ญาติเขาบอกเขาขอความเป็นธรรมหน่อย
แต่ตำรวจเขาก็ชี้แจงมานะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอฟังนะฮะ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
กว่านายได้นะครับนำหมายสารจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปจับกลุ่มนายเจริญศักดิ์ รัชภูมาศ หรือว่าบังบัสอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
บ้านอยู่ที่ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ตามคลิปในกล้องวงจรปิดเลยครับนะนับเสียงปืนไปมาเนี่ย
นับได้สิบห้านัดนะฮะ คือ ญาติบอกโอ้โหดูคลิปแล้วมาถึงเนี่ย
ยังไม่ทันบอกให้หยุดอะไรขนาดไหนเลยมาถึงยิงใส่ก่อนแล้วอย่างนี้ฮะ
มีอีกคลิปนึงนะครับ ญาติญาติเขาบอกว่านี่เป็นคลิปที่ญาติเนี่ย
ขอเข้าไปดูอาการของ นายเจริญศักดิ์หรือบังบัสหน่อย
หลังจากรู้ว่าถูกไล่ยิงไปในสวนยางพารา แต่ตำรวจไม่ยอมให้เข้า
ญาติบอกคุยกันบอกโอ้โหนี่เป็นชั่วโมงอะ นะ
เป็นชั่วโมงก็ไม่มีรถกู้ภัยรถพยาบาลรถมูลนิธิอะไรมาเลย
ค่ะไม่ยอมให้ญาติไปเอาตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
สุดท้ายก็เสียชีวิตอยู่คาสวนยางพาราเนี่ย
จะไม่อะไรเลยไปพร้อมเกจอมห้องแล้วพอติ๊กตึ้งนี่มายิงเพื่อนอยู่ นั่นแหละเพื่อนนั่นนั่งแล้ว ยกพ่วมเลยที่
ไม่แล้ว ไม่แต่ตอนนั้นแหละมีความผิดเลยแหละ
กันจะว่าเพื่อซะเลย ไม่ไม่ไม่รู้เร็ว เพื่อ เพื่อ นี่ใช่ไหมสาเหตุที่ไม่เข้ามาเล่นนี่ใช่ไหม ไอ้บ้าน ได้ไปเลย

ไม่ไม่พี่เอาเอาไปแต่แต่

นั่นได้แล้ว ไม่จะต้องได้เด็กเลย
ว่างไม่กันหนีที่อย่ามอง มันนี่มันไม่ถูกต้อง
เอาเพชรที่ไหนอะทีนี้ มันบอกมาสิมันอธิบายมา

เดี๋ยวบ้าน
อย่าอย่าอย่า
เลยนะก็เห็นเร็วไอ้เรื่องไม่เอาไป

ไป
ไม่
น่าเปือนตาจะตายอะ ใช่แต่ว่ามัน

ไล่ใช้ไม่รู้เลยนึกว่ามาเนี่ย

ตอนนู้นไม่ให้ไม่ให้เล่ จึงใส่ไม่ให้เล่ เราก็แล้วไม่ให้เล่ปล่อยให้คนนี้
ไม่ อัลลอฮ์ถ้าเป็นพี่น้องกันเหรอตอนนี้ใจเย็นอยู่ไม่ให้เล่ไม่ผืออย่างให้ใจอยู่อย่างให้ใจอยู่ให้ใจจริงกันเลยปะเนียน
เอาตายเต็มที่ มันทำจนว่ามันตายอะกันพอได้อะกันนะมันตายกันเด้อ โลคนเหมือน
อืม เป็นชั่วโมงจนเข้ามาเนี่ยอ้าว ถูกยิงตายแล้ว ถูกวิสามันแล้ว ค่ะ
นี่นะฮะเหตุการณ์นี้ญาติกับชาวบ้านในพื้นที่ไม่พอใจมากนะครับ
ในมุมของญาติของบังมัสผู้ต้องหาเนี่ยแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
ตำรวจชุดนี้ถือว่าทำเกินกว่าเหตุนะฮะหลังจากนั้นก็
รุมล้อมตำรวจอยู่นะครับแล้วก็ต่อว่านะครับจนกระทั่งพันตำรวจเอกสุกเกษม
นครวิไลรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
ต้องลงพื้นที่มา แล้วมาเจรจากับชาวบ้านแล้วก็ญาติญาติของผู้ตาย
บอกว่าขอให้เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรม
กับครอบครัวของผู้ตายแล้วก็ตัวผู้ตายนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
มาชนะสูตรตามขั้นตอนการกระทำวิสามันฆาตกรรม นะส่วนเหตุผลต่างๆก็มันมีขั้นตอน
ของทางตำรวจที่เขาต้องไปว่ากันต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่เกินกว่าเหตุไม่เกินกว่าเหตุ
นี่ฮะที่ต้องมาเคลียร์กับชาวบ้านนะ ในที่เกิดเหตุมีกระเป๋าคาดเอวสีดำ ค่ะ
ของผู้ตายนะฮะที่เป็นผู้ต้องหานะครับ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบพบยาไอซ์หนึ่งถุง
มีพระเครื่องมีตะกรุดรัดเอวมีเงินสด ญาติผู้ตายบอกว่า ตอนนี้ก็ทำการฝังศพ
ของนายเจริญศักดิ์หรือว่าบังบัสไปเรียบร้อยแล้วตามพิธีทางศาสนาอิสลามนะครับ
ที่เหลือคือจะไปดำเนินการขอความเป็นธรรมจนถึงที่สุด
ทำเกินไว้ ซึ่งป่ายางก็ลุยหมด

นายตอนตอนมันมาจากบ้าน
จับก็ได้ไหม เดี๋ยวซึ่ง มีพยานเห็นว่า

ซึ่งมันก็ชูสองมือแบบยอมแพ้ใช่คือเขายอมแพ้เขาไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่ตัว
พี่บ้าวน้องมีแค่ปลาที่มันอันเล็กมากมีปลาเล่มเดียวถึงปลาก็ไม่คม
พาเล่มเดียวเท่านั้นพี่บ้าวในชูส่งมืออยู่ที่หน้าบ้าน
คือไม่สู้ตำรวจลงจากรถพร้อมกับปืนพร้อมกับอาวุธ
ปังตำรวจที่ไปด้วยในที่เกิดเหตุอะยิงเสร็จแล้วตำรวจคนนั้น
ชายตีนของเขาเหยียบหน้าพี่เบาหน่อยเคียกกับตีน
ก็มีพิธีฝังตามหลักศาสนาอิสลามไปแล้วนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานก็ฝังกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าญาติเขาบอกว่าตามภาพในกล้องวงจรปิดนั่นแหละ เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดมีหมายจับก็จริง
แต่ว่าตอนที่ตำรวจ เข้ามาถึงมาจับกุมที่บ้านเนี่ย เขาก็ยกมือแล้วนี่ มีมีดพระเล่มเล็กๆอยู่เล่มเดียว ทำไมไล่ยิงกันขนาดนี้อืม
เนี่ยฮะกล้องวงจรปิดตรงนี้นะครับ บังบัสนะฮะนี่คือผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
แล้ววิ่งไปนู่นเลยครับบังบัสก็วิ่งเข้าสวนยางพารา
แล้วก็ไปถูกยิงถูกวิสามันเสียชีวิตอยู่กลางสวนยาง
นะครับ ตำรวจชุดจับกลุ่มเขาชี้แจงอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจชุดจับกลุ่มนายเจริญศักดิ์หรือว่าบังมัสนะครับบอกว่า
ขณะที่บุกเข้ามาเพื่อจะจับกลุ่มเนี่ยนายเจริญศักดิ์
ตอนที่เห็นวิ่งไปที่รถเนี่ยคือพยายามจะวิ่ง
แล้วไปเปิดประตูเอาปืนในรถ แต่เปิดประตูรถไม่ทัน นะฮะ
ก็เลยหยิบมีดพระขึ้นมาหนึ่งเล่มแล้ววิ่งหนีตำรวจ
ตำรวจก็เลยวิ่งไล่ไปซึ่งวิ่งไล่ไปในสวนยางพาราเนี่ย
ประมาณหนึ่งกิโลเมตร ตำรวจบอกว่าหากตำรวจคิดจะยิงจริง
คงไม่วิ่งไล่ไปไกลขนาดนั้นเพราะตำรวจเองก็ต้องการจับเป็น
นายเจริญศักดิ์นะฮะจะได้เอาตัวไปขยายถึงเครือข่าย
ที่มีอีกเป็นจำนวนมาก แต่พอวิ่งไล่ไปทันแล้วเนี่ย
นายเจริญศักดิ์ไม่ยอมให้จับ นายเจริญศักดิ์ได้ใช้มีดพระ
ฟันใส่ตำรวจอย่างไม่ยั้ง ทำให้ตำรวจบาดเจ็บไปหนึ่งนาย
ทำให้เป็นเหตุสุดวิสัยตำรวจต้องยิงเพื่อป้องกันตัว
อันนี้ตอนที่เกิดเหตุ แต่ญาติเขาบอกดูกล้องวงจรปิดแล้วโอ้โห
คือจะอ้อมไปจะหยิบปืนไม่หยิบปืนแล้วหยิบไม่ทันแล้วได้แค่มีดอะไรก็ไม่รู้อะ
แต่มาถึงเนี่ยตำรวจได้ยินเสียงปืนยิงใส่ก่อนแล้วนี่ ไม่ใช่ว่าวิ่งไล่ไปแล้วถึงค่อยไปยิง ถูกฟันแล้วถึงค่อยยิง
อันนี้ญาติเขาบอกเขาก็ดูจากหลักฐานตรงนี้นะ แต่ในมุมตำรวจเขาก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้
ส่วนที่ญาติติดใจว่า แล้วพอเสียงปืนสงบแล้วเนี่ย
ตอนที่ญาติตามไปกลางสวนยางพาราเนี่ยทำไมตำรวจกันไว้ไม่ยอมให้เข้าไปดู
ว่าเป็นตายร้ายดียังไง ถูกยิงแบบไหนเจ็บไม่เจ็บหรือว่าอะไรยังไง
ชุดจับกลุ่มบอกว่า ก็หลังจากเกิดเหตุเนี่ย ญาติคนตายกับชาวบ้านเนี่ยมีเยอะเหลือเกิน
มีหลายสิบคนแต่ตำรวจมีไม่กี่คน จึงจำเป็นต้องกันสถานที่ไว้ก่อน
ไม่ให้ชาวบ้านกับญาติผู้ตายเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเข้ามา
เดี๋ยวจะเกิดการทำลายหลักฐานเกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าเป็นเหตุสุดวิสัยจริง
ไม่ได้มีเจตนาถึงขั้นจะจะยิงผู้ต้องหาจนเสียชีวิตหรือว่าวิสามัน
พลโนตรีธรรมนูลประยืนยงภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
บอกว่าเรื่องนี้จะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะฮะ
ขอให้เชื่อใจตำรวจได้ว่าเรื่องนี้จะทำหน้าที่อย่างโปร่งใสในการตรวจสอบหาความจริง
ส่วนนายเจริญศักดิ์รัชภูมาศหรือว่าบังบัสวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับ
มีประวัติค้ายาเสพติดในพื้นที่นะฮะเป็นผู้ต้องหาเป็นแก๊งค้ายาเสพติดคนสำคัญ
เคยก่อคดีชักปืนยิงใส่ตำรวจที่ตั้งด่านตรวจมาแล้วแล้วตอนนั้นทิ้งยาบ้าไว้หนึ่งร้อยเมตรแล้วก็หลบหนีไปได้
จนถูกสารจังหวัดนครศรีธรรมราชออกหมายจับในข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีข้อหายาเสพติดแล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน
ก็ต้องรอฟังกันต่อไปว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ใช่